เสร็จแล้วก็นัดไว้ ท่านประธาน วุฒิสภาไว้ตอนบ่ายสองครับ
เพื่อหารือเรื่องการเตรียมสถานที่
แล้วก็เตรียมการสำหรับการประชุมรัฐสภา เรื่อง
ก็จะคุยกับท่านรองทั้งสองท่าน

ท่านประธานวุฒิสภาท่านจะเป็นรองประธาน เพราะนั้น
ท่านมีประสบการณ์เรื่องนี้มาก่อน แล้วก็ท่านเตรียมเรื่องสถานที่มาก่อน
เดี๋ยวจะหารือท่านว่า สถานที่เหมาะสม
เขาเตรียมไว้พร้อมหรือไม่เพียงใดนะครับ
ควรจะประชุมโดยเร็วไหมครับ อันนี้ก็ต้องมีความพร้อม
เหตุความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องเลือกนายกรัฐมนตรี

เนื่องจากว่าเมื่อมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแล้ว
ได้หารือกับทางสภาวุฒิสภาแล้ว

คือจะได้หารือกับทางฝ่ายผู้ปฏิบัติการด้วยว่า
เป็นไรครับ ขออนุญาตท่านคะต้องต้องต้องต้องนัด หารือกับทางคุณพรเพชรก่อนด้วยไหมคะท่านแต่ที่เมื่อวาน ใช่ครับวันนี้ครับ วันนี้จะผมคุย
ตามข้อบังคับเนี่ยต้องแจ้งสมาชิกทราบล่วงหน้า สามวัน
ให้แจ้งให้ทุกฝ่ายทราบว่า ต้องพยายามยึดข้อบังคับ
ที่ปฏิบัติมาไม่ไม่ถูกต้องนะครับ
ขอยึดไอ้ความระเบียบเหล่านี้ให้ถูกต้องนะ

สภาค่ะท่าน โอเค